เรามาต่อกันที่ช่วงการวิเคราะห์สภาวะทางเศรษฐกิจและการลงทุน
วันนี้มาพบกับคุณทศพรโสพลเสถียรสุข
ผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ
มาพร้อมกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ครับ สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ก็เมื่อคืนนี้ครับก็เป็นไปตามที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์นะฮะ
เรื่องของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเนี่ย
ก็ประกาศโครงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับเดิม

ผมแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือที่นักทุนแล้วก็บรรดานักวิเคราะห์ต่าง
พยายามจับตาดูก็คือเรื่องของสัญญาณว่าเฮ้ย รอบนี้คง อืม

ซึ่งตอนนี้หลายๆคนก็คาดกันว่าน่าจะเกิดขึ้น
ประมาณสักช่วงเดือน ธันวาคมปี นี้ อ่า ปลายปี ช่วงปลายปี
นะครับ มาดูมาดูเนื้อความไหมเนื้อความที่ท่านเจเน็ตเยเลนนะ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยก็พูดถึงว่าเขาก็ยังมองว่า
แล้วทำไมยังอยากจะขึ้นดอกเบี้ยอีก คนก็ยังคาใจนะ
มีคนตั้งคำถามอยู่เสมอ ท่านก็พูดคำนองว่า
ท่านก็เห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่แตะ สองเปอร์เซ็นต์จริง
แต่ท่านก็มองว่าวันนี้ในเรื่องของภาคการจ้างงานเนี่ย
ซึ่งมันก็ ตัวเลขนี่ปรับตัวดีมาตลอด
ภาษาอังกฤษนะก็คือมันก็เติบโตดีต่อเนื่อง
นั่นน่าจะเป็นตัวที่จะผลักดันเงินเฟ้อได้ในอนาคต
คือเราต้องนึกภาพว่าเมื่อมีการจ้างงานแบบ
คนอเมริกันเกือบทุกคนมีงานทำหมด เงินเฟ้อเดี๋ยวก็จะตามมาเอง
ใช่แล้วท่านก็เคยพูดว่าถ้าเงินเฟ้อเนี่ยเราปล่อยให้มันขยับโชว์ตัวเลขก่อน
แล้วค่อยมาแก้เนี่ย แก้ยาก เพราะว่าใจของคนเนี่ยกำลังกลัวละ อันนี้แก้ยาก
กังวลแล้วว่าเงินกำลังจะเฟ้อดังนั้นเนี่ยทุกคนก็พยายามจะเร่งผลักดัน
ให้เงินมันยิ่งเฟ้อมากขึ้น ดังนั้น ใช่ โอ้โห อันนั้นจะยิ่งหนักเลย
ท่านก็เลยมองว่าการทำแบบนี้เนี่ยให้ตลาดรับรู้ว่าโอเคเงินจะเฟ้อนะ
งั้นเขาก็เลยกดเอาไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้กดอย่างรุนแรง
ถูกต้องครับ และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือทุก ๆ ครั้งที่เฟดจะทำอะไรเนี่ย
เขาจะพยายามส่งสัญญาณให้กับนักทุนทราบก่อนตลอด
ว่ามีการบอกใบ้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะ
เดือนนี้จะมีการลดขนาดทรัพย์สินของเฟดลงมานะ
ชัดนะ ต่างต่างจากคนเดิมนะคุณอรันกรีนสแปน ครับผม
นี่ท่านก็อะไรก็ความลับทั้งนั้น
แต่จริงแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าเพราะเหตุการณ์การดูดซับสภาพคล่องครั้งนี้เนี่ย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

เรื่องการลงทุนทั่วโลกเลยแต่เผลอประเทศเล็กอย่างเรา
ที่คนต่างชาติเอาเงินมาลงทุนก็อาจจะกระทบด้วย
ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่าทำไมนักลงทุนต่างชาติก็ยังลงทุนในประเทศไทยอยู่
เพราะว่าทุกคนก็วางแผนตัวเองเอาไว้แล้วว่าจะวางแผนดอลลาร์ของตัวเองยังไง
แล้วก็ผลสำรวจออกมานะครับว่ามีโอกาสที่เดือนธันวานี้จะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย
ตามการคาดการณ์ก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ปีหน้าอีกประมาณสัก สาม ครั้งเป็นอย่างน้อย
นี่เขาก็จะเริ่มมีการคาดการณ์ถึงปีหน้าแล้ว
ก็ส่งผลต่อหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับที่ที่ได้รับผลดี
แน่นอนพอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นนะครับ
แบงค์เนี่ยต้นทุนเงินฝากของเขาที่เป็นต้นทุนทางการเงินเนี่ยไม่ได้ขึ้นทันที ใช่
ในขณะเดียวกันพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวเนี่ย กลับขยับขึ้นละ ก็ขยับขึ้นแล้ว
ได้ผลตอบแทนสูงขึ้นแล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ใช่ ก็เลย

เรารอหุ้นไทยต่อเนาะ นะครับ

เป็นไงบ้าง เมื่อวานนี้โอ้โหจากช่วงก่อนเนี่ยบวกมาต่อเนื่องนะ

พักบ้างพักบ้างครับเมื่อวานลบไปสองจุด นะครับเออ

ถ้ามาดูปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็

ขายสุทธิแล้ว โอ้โหก็ประมาณสักพันกว่า อืมเยอะไหมไม่เยอะ
เอานะเข้ามาเกือบแสน สักนิดนึง โอ้โหออกนิดหน่อย
ไม่เป็นไรหรอก นะครับก็ต้องมาตามดูฮะว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยหลัง
ผมเชื่อว่าประเด็นอย่างหนึ่งที่น่าจับตามองคือว่า
งบไตรมาสสามที่กำลังจะออกปลายปีนี้ตอนนี้ก็ใกล้จะจบไตรมาสสามแล้วนะฮะ
จะออกมาเป็นยังไง อันนี้ผมว่าตัวแปรสำคัญว่า
เซ็ตจะกลับขึ้นไปอยู่แถวๆพันทะลุพันเจ็ดได้ไหม ใช่
โอ้โห คาดหวังว่าจะโตได้ถึง สามจุด
นี่ถ้าเป็นไปได้นะ พันเจ็ดนี่ไม่ไม่เกินเอื้อมนะนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่ผมว่า พันเจ็ด
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะครับ
ทีนี้วันนี้เรามีตัวเลขผลสำรวจนะครับจากทางสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ
เขามีการไปสำรวจว่าคนไทยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อเดือนเนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายต่อคนต่อเดือนตกเดือนเท่าไหร่ นะครับ อ่าเป็น ไงครับ
ซึ่งปรากฏมาว่าตอนนี้คนไทยก็รายได้เฉลี่ยประมาณสัก สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท
โดยประมาณ ก็ถือว่าโอเค เพราะทุกคนก็ยังพอมีงานทำมีรายได้นะ
ส่วนมาดูค่าใช้จ่ายก็จะประมาณสัก สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน

ก็จะเห็นว่าเดือนเดือนนึงก็หักลบกลบหนี้ได้เหลือมาสักเดือนละ ห้าพัน

โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าตามหลักสถิติเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เงินที่จะออมนะ
แต่ถ้าเหลือ ห้าพันนี่ถือว่าเยอะ มาก อืม ถูกต้องครับ
และลองมาดูต่อนะครับ เพราะเรื่องของเป้าหมายเนี่ยทุกคนแน่นอนว่า
ทำงานมีเงินคิดเป้าหมายเบี้ยบ้านระทางเราอาจจะมีหลาย ๆ เป้าหมาย

แต่หนึ่งเป้าหมายที่สำคัญที่สุดฮะก็คือเรื่องของการเกษียณ
ยามแก่ ทุกคนต้อง แก่หมด ยามแก่เฒ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เรามีตัวเลขจากธนาคารกรุงเทพนะครับ
ลองมาดูว่าเฮ้ยถ้าสมมติอะกลมๆเราใช้จ่ายสักเดือนละ สองหมื่นห้าพัน นะครับนะ
ตอนนี้เกษียณปุ๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายบางอย่างอาจจะลดลงไป
อย่างเช่นขันน้ำมันอาจจะต้องไม่ใช้แล้ว

ก็ลดเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของปัจจุบัน
ก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

อยู่ไปทุกปีทุกปีถึงอายุสักแปดสิบ
ณวันที่หกสิบนี้ต้องมีเงินทั้งหมดเท่าไหร่ทราบไหมฮะ

ล้านสองแสนอะถ้ามุดเก็บเดือนละ ห้าพันไหว้ ไหม โอ
ต้องขึ้นอยู่ว่าเราเริ่มเก็บเมื่อไหร่
นี่ถ้ายิ่งเริ่มเก็บก่อนเนี่ยก็ยิ่งได้เปรียบ
คนอายุสักประมาณ ยี่สิบ ไป ยี่สิบหก ก็น่าจะพอได้

สามสิบปีก็น่าจะโอเคเดือนละห้าพัน

โดยเฉพาะยิ่งการออมเพื่อเกษียณเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเรามีรายได้นะครับ
ซึ่งพวกนี้ผมว่าก็เป็นแหล่งเงินออมอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นด้วย

หลายคนบอกคุณมาร์คหุ้นขึ้นขนาดนี้พี่จะไปซื้ออะไร
โอ้โหนี่รอมาทั้งปียังไม่ได้ซื้อเลย
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่เชื่อว่าหรือเรากลัวว่าหุ้นมันขึ้นเนี่ยกลัวซื้อของแพง

แล้วพอหลังจากนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่หุ้นขยับตัวปรับตัวลง ครับ

อย่างที่บอกเลยว่าถ้าเกิดตอนนี้ตลาดหุ้นเริ่มตกลงแล้ว

ก็เปลี่ยนกองตราสารหนี้เป็นกองตราสารทุนซะสับเปลี่ยนได้เลย

แต่ว่าถ้าเงื่อนไขเล็กไหลน้อย
เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะสอบถามไปทาง หนึ่งสองสามสาม หรือที่ สาขาของธนาคารกรุงเทพทุกสาขา อืม
เริ่มเก็บออมวันนี้สร้างเงินออมเพื่อการเกษียณนะครับ

เกษียณมาก็ได้อยู่อย่างเกษมนะฮะก็เป็นคำแนะนำของทั้งสองท่านในเช้าวันนี้ครับ